เวลาแล้วล่ะครับที่จะไปตามล่าหาผู้โชคดี
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค ได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพร้อยคัน ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตถึง
ชาวไทยยิ้มได้และมีแรงใจสู้ต่อไป
บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน

รอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน

ออกกำลังกายสิคุณ
คุณไม่ฟิตเลยอะออกกำลังกายค่ะ อ๋อ

ฟิตนี่คือแปลว่า พุงพุงพุงผมเนี่ย

ไม่ใช่ฟิตแค่ตัวนะพุงนะ

เนี่ยก็คุณน่ะมัวแต่กินไม่ออกกำลังกายไง
ออกกำลังกายมึงสิยกน้ำหนักไหม

ขึ้นลงบันไดทั้งแขนทั้งขาทั้งน้ำหนักตัวผม
ขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนี้ก็ถือว่าออกกำลังกาย

ยังยกขึ้น ก็ยังดีหัดขึ้นลงบันไดออกกำลังกายบ้าง

ดิฉันเนี่ยไม่ธรรมดาเห็นอย่างนี้นะ

แดนไอ้ที่เขาบอกว่าไปออกกำลังกาย

โหเนี่ยคนเยอะเบียดกันทุกวันเหมือนได้ออกกำลังกายนั่นแหละค่ะ
กล้ามแขนกล้ามขาแบบมีพลังแข็งแรง
เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปช่วยเดี๋ยวให้คุณชนะดีกว่า
ช่วยไปช่วยคนโกยเขาจะได้มาโกยฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
เพื่อมอบโชคกับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง ผู้โชคดีกันต่อเลยจ้า
ผู้ชมดีกันต่อเลยจ้า
โอ้บอกเลยว่าวันนี้ก็จะได้ลุ้นอีกแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนว่าทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมนะ คุณชนะ พร้อมไหมคะ พร้อมพร้อมพร้อม เขาบอกไม่พร้อมเขาไม่ พร้อมแล้ว
ให้ค่าตัว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมคุณพร้อมนะ
พร้อมแล้วโกยเลย เอาอีกเอาอีกคุณชนะเยอะเยอะสูง สูงไม่ได้ นิดเดียว เอาอีกได้ได้แล้ว และผู้โชคดี

เชียงใหม่ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ เป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์กัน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

ขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที สุดยอดไปเลย ยินดีด้วยกับผู้โชคดีนะคะ ย้ำเลยนะ คุณผู้ชมสามารถส่งฝามาได้จนถึงวันที่ แปด ธันวาคมเลยแจกยาวๆกันไป